เรือไม้โบราณอายุสองร้อยกว่าปี

ขอดูหน่อยนี่คุณผู้ชม

คือเขาบอกว่าเป็นเรือไม้โบราณ

ตรงลำน้ำยังที่พลทองของร้อยเอ็ด

นิมนต์พระจากวัดสว่างบึงทองค่ะ
ก็ขุดขุดขึ้นมาเอาไปไว้ที่วัด

เป็นเส้นทางสัญจรของคนจีนเขามาค้าขาย

แล้วเรือลำนี้คงจะมาขายข้าวแหละ

พอซื้อข้าวมาจากภูไทยที่กาลสินใช่ไหม
ก็จะผ่านแม่น้ำยังที่ร้อยเอ็ดตรงนี้นั่นแหละ
แล้วคงจะจมมาตั้งแต่อดีตแล้วอะ

ก็เลยเห็นเป็นซากเรือโผล่ขึ้นมาแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นเรืออีโปงเรือไม้โบราณนะคะ ครับ
เสริมความเป็นสิริมงคลดีกว่าคุณผู้ชม

ไปสงน้ำพระพุทธศัยญาติตะแคงซ้ายครับ

ไปที่วัดพุทธนิมิตรหรือว่าวัดภูข้าวครับ

พอเสร็จสิ้นการตักบาทแล้ว
คณะพุทธศาสนิกชนก็ร่วมกัน
ส่งน้ำพระพุทธศัยญาตินอนตะแคงซ้ายแบบนี้ครับ
บางคนเอาน้ำปรุงดอกไม้มาไหว้พระ

ถือว่าเป็นบุญใหญ่ส่งท้ายสงกราน

ในวันที่ สิบเก้า เมษายนของทุกปีก็คือเมื่อวาน
ขอพรส่วนใหญ่ก็จะขอพรอะไรบ้างล่ะ

และตลอดทั้งวันครับก็จะมีคนมา
ร่วมพิธีส่งน้ำพระกว่า สองพัน คน
โดยพระพุทธศัยญาติหรือว่าพระนอนตะแคงซ้าย
อยู่บนหน้าผาภูข้าว
เป็นศิลปะสมัยธรวดีทวารวดีครับ

เชื่อกันว่าชาวขอมโบราณเนี่ย
จำหลักไว้ระหว่างที่เดินทาง

แต่เมื่อได้ทราบว่าพระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้ว
จึงจำหลักพระนอนไว้ที่หน้าผาภูข้าวแทน
แล้วก็มีประเพณีส่งน้ำพระนอนมา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
คุณผู้ชมครับดาวพฤหัสย้ายใช่ไหมนะครับ
คนที่สายมูเขาก็เนี่ยต้องไปครับคุณผู้ชม
ไปที่วัดสว่างอารมณ์ไปทำพิธีรับโชคค่ะ

พระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะนะครับ
เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
จัดพิธีสวดนพเคราะห์บูชาพระราหู

ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีครับ
เพื่อรับโชคจากดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชค
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
มีประชาชนที่ศรัทธานะครับไปร่วมพิธีอย่างคับข้าง
หลวงพ่อแป๊ะนะครับได้นำพระนะครับสวดนพเคราะห์บูชาพระราหู
ผูกโยงสายสินไว้เป็นไว้เหนือศีรษะนะครับ

แล้วก็โยงมาที่ประรำพิธี
แล้วก็สวดนพเคราะห์บูชาพระราหูนะครับสวด ตามกำลังวัน
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง

ก็เดินประพรมน้ำมนต์นะครับให้กับผู้เข้าร่วมพิธี
แล้วก็มอบนะครับเงินขวัญถุงแจกให้ทุกคนด้วย
หลังจากพิธีเสร็จแล้วนะครับ

มารำชุดกริดดาพินิหารนะครับ
ซึ่ง กรีดนิ้วมือซ้ายสามนิ้ว
แล้วก็นิ้วนะครับมือขวาเนี่ยหนึ่งนิ้ว
หลายคนก็นะครับเอาไป ตีเพื่อเสี่ยงโชคด้วยนะครับ